ไปกันต่อค่ะสำหรับแม่แพทย์นับประพาจำได้ไหมคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้เราเคยเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าแม่แพทย์เนี่ยถึงกับเสียน้ำตา
เพราะว่าอาเรสเนี่ยโทรมาบอกว่าผมมีแฟนแล้วยืนยันโดยพี่แจ๊กกะรีนของเราเนี่ยแหละค่ะ
ไปสัมภาษณ์แม่แพทย์แม่แพทย์น้ำตาหยดแหมะเลยคุณผู้ชม
คือหัวอกคนเป็นแม่นะดิฉันก็พอจะเข้าใจบ้าง
ล่าสุดนี่แม่แพทย์ไม่ขออยู่เฉยนะคะ
และไม่ขอปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายชีทำยังไงรู้ไหม
บุกไปถึงโรงเรียนของน้องเรสซิ่งเลยจ้ะไปดูให้เห็นกับตาเลยว่า
สาวคนไหนที่มาขอลูกชายฉันเป็นแฟน ลูกชายแค่หกขวบ
ใช่แต่เขา นี่ต้องไปดูแล้วเหรอ ไปดูความน่ารักของเพื่อนเลสซิ่ง ฟิลนั้น
แล้วยังได้ไปเห็นคนที่ลูกชายชอบด้วยอะ เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปน่ารักน่ารัก

ปริเลย อ่าน้องน้องแว่นชมพูนี่แหละ น้องแว่นชมพูนี่แหละ คือ คือคนที่ลูกฉันชอบ
คือคนที่บอกว่าเออมาขอลูกฉันเป็นแฟน
ฉันได้เจอแล้วแล้วก็เต้นคู่กันด้วย

หนึ่งอืม ภูมิใจภาคไปด้วย
ยิ้มออกแล้ววันนี้แม่น้ำตาไม่ซึมแล้วนะจ๊ะ
น่ารักมากเลยเนาะเขามีกิจกรรมที่โรงเรียนอะไรแบบนี้
ใช่แต่เราก็ยังจำชื่อน้องไม่ได้เลยเพราะน้องเขาเป็นลูกครึ่งชื่อยาวนิดนึง
เล็กมีแฟนแล้วแต่วงเล็บไว้ว่าไม่รู้ชื่อแฟน